กำนันตะบนหนองทะเลเขาบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านเยอะแยะเลย
ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของ
หมู่บ้านทั้งเจ็ดแห่ง หาจนเจอว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดี
ก็คือยื่นข้อเสนอให้กลุ่มวัยรุ่น
ถอดท่อของตัวเองออกมาจากรถจักรยานยนต์
และต้องทุบต่อหน้าเจ้าหน้าที่แบบนี้
ถอดแล้วไม่พอต้องทุบด้วยทุบ

เพื่อแลกเงินหนึ่งร้อยบาท

เขาบอกว่าการให้หนึ่งร้อยบาทเป็นการปลอบใจ

ดัดแปลงรถต่างแต่เขาก็ยังใจดีไง
ให้เงินคืนไปเพราะว่าบางคนก็เอาเงินไปซื้อมานะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้เงินคืนกลับไปละกัน

ตอนนี้ไอเดียนี้มีวัยรุ่นสมัครใจ
แล้วก็รับปากว่าผมทุบแล้ว

ผมจะเลิกซิ่งหกสิบห้าคันค่ะ
แต่ในพื้นที่มีวัยรุ่นที่มีรถซิ่งแบบนี้

เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวด้วยความหวังใจ
เดี๋ยวพวกเขาจะมาเข้าโครงการหนึ่งท่อหนึ่งร้อยบาทอีกนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ไม่อยากให้มีการดำเนินคดีกับวัยรุ่น
ก็เพราะว่าอยากให้เยาวชนเหล่านี้ได้มีโอกาสกลับตัวกลับใจ
และจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและครอบครัวของตัวเองค่ะ